บริเวณที่ราบรุ่มภาคกลางมีเรือนอีกประเภทหนึ่ง
ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เคยมีอยู่จำนวนมาก
คือเรือนแพร่สร้างบนแพร่ไม้ไผ่หรือโป๊ะ
และผูกเสาจอดอยู่ตามแม่น้ำลำคลอง
ดังปรากฏในรูปถ่ายเก่า
ลักษณะเรือนแพร่ประกอบด้วยห้องซ้อนกันสามห้อง
ห้องด้านหน้าหันออกสู่ลำน้ำ
ตอนกลางวันห้องนี้ใช้เป็นร้านค้า
ห้องซึ่งอยู่ตรงกลางใช้เป็นที่หลับนอน
และห้องด้านหลังซึ่งหันเข้าหาฝั่งใช้เป็นครัว
ในกรุงเทพสมัยก่อนเรือนแพรเหล่านี้
ถูกล่ามติดกับเสาซึ่งปักลงไปในลำน้ำ
และจอดแน่นอยู่ตามริมฝั่ง
จนแทบไม่มีที่เว้นว่างเหลืออยู่เลย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธน